ไหนอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้ ทุกคนก็ต้องแบบ รวมกันเพื่อเพื่อเพื่อชาติไทยเรา ครับอ่ากับการกลับมาในครั้งนี้เราก็ถือว่าสามารถทำผลงานในช่วงที่หายจากทีมชาติเนี่ยมี
ท้อบ้างไหมครับในช่วงนั้น ช่วงที่อาจจะ ก็เหนื่อยครับก็เหนื่อยไม่คือช่วงนั้นนะผมเจ็บ ก็ ครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่มันยากลำบากจริง
เพราะว่าแบบกลับมาเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันหายดีหรือยังแล้วไหนจะแบบสภาพความฟิตอีก
ก็ยัง ก็ยังเป็นเกมสำคัญที่ที่เราต้องเล่นแหละเพราะว่าโอเคชัยชนะในนั้นเนี้ยมันมันก็เป็นเกมหนึ่งที่มันสำคัญแต่ว่าถ้าอีกสองเกม
เราไม่ได้ผ่านเข้าไปรอบสิบสองทีมสุดท้ายครับ

เพราะนั้นแบบมันยังมีหลายๆเกมที่มันสำคัญ
เท่ากันหมดเพราะนั้น ชนะวันนี้มันมันเป็นเกมที่ดีอยู่ในความทรงจำอยู่ใน
เชื่อว่ามันเป็นเกมที่ดีนัดหนึ่งที่เราทำได้
บอลมันยังมีอีกหลายๆเกมที่มันรออยู่
ตอนนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องทำงานหนักกันต่อ ครับ